คุณผู้ชมคะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะได้เห็น

เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มาจากแนวคิดในการเข้าใจนักเดินทาง
ที่ต้องการค้นพบความตื่นเต้นใหม่นะคะ
เขาก็เสาะหารวบรวมสิ่งน่าตื่นเต้นจากทั่วโลก

เริ่มต้นเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ

ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกของโดม

นำกระจกมาเรียงต่อกันให้เกิดเหลี่ยม
คล้ายคริสตอลดูหรูหราจากภายนอก
การออกแบบได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหลี่ยมอัญมณี
ประดับยอดมงกุฎค่ะ
เมื่อเข้ามาด้านในพื้นที่ชั้นหนึ่ง

ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากทองคำค่ะ
ซึ่งเป็นวัสดุอันสง่างามของสถาปัตยกรรมไทย
ด้วยการออกแบบลวดลายที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ

ร้านค้าสินค้าแฟชั่นแบรนด์ระดับโลก
หลากหลายแบรนด์ชั้นนำจากทั่วทุกมุมโลกค่ะ
มาเป็นโซนแว่นตาที่มีพื้นที่กว้างขวาง
และมีมุมในการเลือกสรรแว่นตากันแดดแบบเปิดกว้าง
รวบรวมหลากหลายแบรนด์ชั้นนำ
ทั้งรุ่นยอดฮิตและรุ่นใหม่ที่กำลังอยู่ในกระแส
เรียกได้ว่าส่งตรงจากรันเวย์ไม่มีตกเทรนด์แน่นอน

จะพบกับโซนนาฬิกาและจิวเวอรี่ที่ถูกคัดสรรมาเป็นพิเศษ
นับว่าเป็นศูนย์รวมนาฬิกาแบรนด์ดังระดับโลก
คนรักนาฬิกาพลาดไม่ได้
และยังมีพนักงานคอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดค่ะ
ในชั้นเดียวกันจะพบกับจุดเชื่อมต่อไปยังโซนสปอร์ต
ซึ่งรวบรวมเสื้อผ้ากีฬา รองเท้า กระเป๋า แอสเซสซอรี่
แบรนด์ชั้นนำที่มีการจัดดิสเพลย์สินค้าน่าสนใจ
ยังสามารถมองเห็นสินค้าในโซนถัดไป
ทั้งสกินแคร์ น้ำหอม และเครื่องสำอางที่คัดสรรมาเป็นพิเศษ

ภายใต้พื้นที่ที่ได้แรงบันดาลใจ
มาจากความโค้งเว้าและเส้นสายของกลีบดอกไม้สวยงาม
และโซนสินค้าไอทีและกล้องถ่ายรูป แกดเจ็ตต่างๆ
ก็สามารถเลือกสรรที่นี่ได้ค่ะ
ซึ่งสินค้าบางชิ้นก็สามารถซื้อกลับบ้านได้เลย
เหมาะกับคนที่ไม่มีไฟล์ทบินค่ะ
ชั้นบนสุดเป็นสินค้าที่แฝงไปด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น
รังสรรค์ด้วยฝีมืออันประณีตบรรจง
เรายังสามารถสัมผัสกระบวนการผลิตของสินค้าได้ด้วยนะคะ
เช่นการทำขนมทองม้วนการทอผ้าไหม
เหมือนกับเราได้ไปชมจากสถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดนั้นจริงค่ะ
ที่ยกร้านดังจากทั่วกรุงเทพมาไว้ในที่เดียว
ที่ถูกใจคนไทยและนักท่องเที่ยว
และยังมีการนำเชฟชื่อดังมาสร้างสรรค์เมนูใหม่

นอกจากโซนช้อปปิ้งและโซนอาหารแล้ว
ส่วนบริเวณลานน้ำพูที่ที่ฉันยืนอยู่นี้นะคะ
ที่ได้มีการรวบรวมประสบการณ์อันน่าตื่นเต้นจากทั่วโลก
ไม่ว่าจะเป็นการแสดงน้ำผู้เต้นรำประกอบแสงสีเสียง
รวมไปถึงสตรีทโชว์ อีเวนต์พิเศษ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาจัดการแสดงอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะคะ
แต่ยังสัญหาประสบการณ์ดีๆ จากสุดยอดร้านอาหาร และการแสดงระดับโลกมาให้ได้ชมกันด้วยค่ะ
ซึ่งหมายถึงนักท่องเที่ยวที่นิยมเดินทางด้วยตัวเอง
โดยนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้กำลังเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
อกจากนี้ยังเป็นการเสริมศักยภาพทางด้านการแข่งขัน
ให้กลายเป็นยุทธศาสตร์สำคัญทางเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของไทย